แหละแล้วเห็นบอกว่ายังมีอีกสูตรหนึ่งยังมีอีก
เรื่องของน้ำสมุนไพรเครื่องดื่มที่มันบำรุงร่างกายช่วงนี้มันฮิตมากจริงคุณ
แต่บางคนบอกว่าบางอย่างอย่างนี้เด็กทานยากใช่ไหม
ขอแบบหวานละมุนได้ไหมคะ
นี่เอามาดูน้ำดื่มสมุนไพรต้านโควิด
อันนี้เขาปั่นกันสดเลยนะ
และนี่คือร้อยตำรวจเอกหญิงสุดสวย
คุณสุภาวดีล่ำสันหรือคุณตุ๊กตา

คุณตุ๊กตาเป็นเจ้าของร้านหวานละมุนอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส
ปกติร้านเขาจะขายไอศครีมหวานละมุน
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดก็มีข่าวออกมาใช่ไหม
สมุนไพรอย่างพวกกระชายขาวเอ่ยอะไรต่างสารพัดเนี่ย
สามารถช่วยต้านโควิดได้ว่ากันแบบนี้
คุณตุ๊กตาก็เลยคิดเอ๊ะทำน้ำสมุนไพรดื่มต้านโควิดขาย
ตามสถานการณ์ไปเลยดีไหมน่าจะขายดีในช่วงนี้
วันนี้ค่ะคุณตุ๊กตาจะทำน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาว

สมมุติว่าเราได้ชิมนะคุณผู้ชมสมมุติว่าดูแล้วเราจะได้ชิมกันก็แล้วกัน

ทางร้านเขาจะใช้ผลกระชายสดเอามาปั่น
ปั่นในเครื่องปั่นแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นไหม
ปั่นเพื่อที่จะสกัดสารที่เป็นคุณประโยชน์ออกมาให้ได้มากที่สุด
ปั่นเพราะอะไรเวลาปั่นมันจะได้ทั้งเนื้อและน้ำ

ซึ่งกระชายเนี่ยคุณสมบัติของเขามันก็คือเผ็ดร้อนใช่ไหม

และมะนาวก็เหมือนกันเมื่อกี้เราเห็นใช่ไหม

เพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื่นแบบให้มันชุ่มคอ
เวลาทานแล้วมันก็จะชุ่มคอทานง่ายอร่อยแล้วได้วิตามินซีด้วย

สมุนไพรร้านหวานละมุนร้านนี้บอกเลยว่า
เด็กดื่มได้ผู้ใหญ่ดื่มดีรสชาติไม่ขมดื่มง่าย
แล้วนอกจากนี้ไม่ได้มีแค่น้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะ
เขายังมีน้ำใบบัวบกน้ำขิงน้ำตะไคร้
คันสดทำสดทุกวัน
แต่ละวันนะคะแต่ละเมนูเนี่ยที่ทำขายตามออเดอร์
สั่งมาเท่าไหร่ทำเท่านั้นไม่มีค้าง
ขวดนึงเท่าไหร่อยากรู้ใช่ไหมยี่สิบบาท ถูกมากขวดละยี่สิบบาทค่ะคุณ ราคาย่อม
ก็ตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคือเขาบอกทางร้านก็ยังไม่ได้เปิดขายหน้าร้าน

รับรองความสดสะอาดดื่มแล้วดีต่อสุขภาพที่สำคัญ
มันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราเป็นอย่างดีในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ
ลองกันดูดิฉันว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะในการทำมาหากิน
เราไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้ช่วงนี้คุณอยู่บ้านคุณไม่รู้จะทำอะไร

แล้วคนเรายุคนี้สมัยนี้เขาใช้มือถือใช่ไหมล่ะ
สไลด์สั่งของในนี้เยอะแยะมากมาย

ลองดูนะครับลองปรับกันดูเป็นกำลังใจให้กับทุกคน